คุณผู้ชมครับถึงแม้ตอนนี้แต่ละพรรคการเมืองยังไม่ได้มีการเปิดตัว
แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการแต่ว่าเราก็ทราบกันอยู่แล้ว
ว่าแต่ละพักนั้นจะส่งใครมาชิงชัยตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
โดยเฉพาะพักเพื่อไทยเขามีถึงสามคนแต่คนที่สาม
ยังไม่มีการเปิดเผยออกมาหลายคนจับจ้องไปว่าจะเด่นพอไหม
และจะมีคุณสมบัติเพียงพอในการชิงเก้าอี้นายกรัฐมนตรีหรือไม่
ติดตามพร้อมกันในเจาะสนามการเมืองครับ
ชั่วโมงนี้คอการเมืองต่างรอดูว่าคนที่จะมาเป็นแคนดิเดต

มนตรีของแต่ละพักมีใครบ้าง
หลายพรรคคงชัดเจนอย่างรวมไทยสร้างชาติที่ส่งชื่อลุงตู่
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแน่นอนแล้ว
ขณะที่พลังประชามรัฐส่งชื่อลุงป้อมพลเอกประวิตรวงสุวรรณ
ส่วนภูมิใจไทยเสนอชื่อเสียหนูอนุทินชาญวีรกูล
แต่ก้าวไกลที่ส่งทีมพิธาลิ้มเจริญรัฐและประชาธิปัตย์ที่จะส่งชื่อของอุดด้าจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์
ซึ่งพักเหล่านี้จะส่งแค่ชื่อเดียวเท่านั้น
มีเพียงพักเพื่อไทยเท่านั้นที่ส่งสามรายชื่อโดยสองรายชื่อแรกนั้นเป็นที่รู้จักกันแล้ว
คืออุ้งอิงแพทองทานชินวัฒน์กับเสียนิดเศรษฐาทวีสิน
แต่คนที่สามต่างหากที่คนกำลังจับตาดูว่าจะเป็นใคร
โดดเด่นหรือด้อยกว่าสองคนแรกหรือไม่
แต่ไม่ว่าพักไหนจะส่งใครมาเป็นแคนดิเดตในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีก็ตาม
ประชาชนคงมีคำถามเดียวว่านายกรัฐมนตรีต้องมีคุณสมบัติแบบไหน
ถึงจะพาประเทศออกจากปากเหวไปได้ หนึ่งเนี่ย
ต้องเป็นคนรักประชาชน
แล้วมองทุกข์ของประชาชนเอาทุกข์ของประชาชน มาเป็นตัวตั้งในการจะแก้ปัญหา
ต้องรู้เท่าทันโลก รู้เท่าทันเทคโนโลยี

ในโลกนี้ เราต้องเกี่ยวพันกับทั้งโลก
เกี่ยวพันต่อสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปทั้งหมด
และอันที่สามก็คือ ต้องเข้าใจเศรษฐกิจ
เพราะว่ามันเป็นแกนสำคัญที่จะทำให้ทุกคนมีความสุขได้
นั่นคือความเห็นของอดีตนายกรัฐมนตรีรุ่นพี่ที่ชื่อทักษิณชินวัฒน์
ไม่เพียงแต่ทักษิณจะมองว่าคนที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรีต้องเป็นอย่างไรแล้ว
ยังพูดถึงพลเอกประยุทธ์ที่ประกาศตัวลงสนามการเมืองอย่างเต็มตัวอีกด้วย
งานเลี้ยงต้องมีเลิกลานะ ครับ ก็กลับไปใช้ชีวิตบั้นปลายให้มีความสุข ไปรักษาสุขภาพตัวเองดีๆดีกว่า ไม่ใช่ว่าท่านไม่ดีนะ แต่ท่านมันวิธีคิด วิธีการทำงานของท่านมันพาประเทศไปยาก การเลือกตั้งยังไม่เกิดขึ้น
ยังคงไม่มีคำตอบที่ชัดเจนว่าตำแหน่งอันทรงคุณค่านี้จะเป็นของใคร
เพราะระหว่างทางจนไปถึงวันลงคะแนนเลือกนายกรัฐมนตรีในสภา
ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา
ตราบใดที่ยังไม่มีคำมั่นสัญญาออกมาจากปากของสวสองร้อยห้าสิบคน
ว่าจะยกมือสนับสนุนคนที่ประชาชนได้เลือกและมอบฉันธรรมติมาเป็นอันดับหนึ่งหรือไม่
ดังนั้นอะไรก็เกิดขึ้นได้
ข่าวไทยมรัฐทีวีรายงาน